อุบลรัชธานีนี่ก็สามีกับภรรยานะครับแทงกันเสียชีวิตนะฮะ
สาเหตุจากความหึงหวงนะครับทุกผู้ชมครับคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ตอนที่เขาไปเจอศพกันนะครับสพเคืองในนะครับที่อุบลรัชธานี
รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงเสียชีวิตสองศพนะฮะไม่ใช่ศพเดียวนะครับสองศพนะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยฮะสภาพเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือผู้ตายนะฮะนายนาราศักดิ์อายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
ใกล้กันเนี่ยมีศพของนางกัลยาอายุสี่สิบเจ็ดปีทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน
จักรยานยนต์ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้จักรยานยนต์สีครีมเนี่ยล้มคว่ำอยู่ข้างศพของทั้งสอง
ตรงนี้คือทางเข้าเถียงนานะครับในพื้นที่บ้านเสียม
ตำบลหัวตอนอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี
เพราะว่าฝ่ายของผู้ชายเนี่ยคือนายนาราศักดิ์เนี่ยช่วงนี้เขาเป็นช่วงกักตัวอยู่นะ
กักตัวเรื่องของโควิดนะฮะปรากฏว่ามาพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
พร้อมกับภรรยาคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบชั่วโมงนะครับ
ถึงจะมีคนมาเจอศพนะฮะแต่ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
ส่วนที่ศพของนายนาราศักดิ์มีบาดแผลถูกแทงเข้าหน้าอกสองแผล
ที่ท้องอีกหนึ่งแผลข้อมือเนี่ยถูกกรีดอยู่แผลหนึ่ง
ส่วนภรรยาของเขาคือนางกัลยาที่เสียชีวิตอยู่ใกล้ใกล้กัน
มีบาดแผลสองแผลที่ราวนมซ้ายกับกลางหน้าอกลักษณะถูกแทงเข้าไป
ลักษณะแบบนี้นะครับ ในที่เกิดเหตุมีมีดปลายแหลมยาวสิบสองนิ้วตกอยู่หนึ่งเล่ม
มีถุงอาหารอยู่ที่หน้ารถคาดว่าเป็นถุงอาหารที่ฝ่ายของภรรยา
คือนางกรยากำลังขี่รถจะเอาไปส่งให้สามีคือนายนาราศักดิ์
ซึ่งตอนนี้กักตัวหลังจากมาจากพื้นที่เสี่ยงก็เลยต้องไปกักตัวอยู่ที่เถียงนา
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่านายนาราศักดิ์ไปทำงานขับรถส่งของที่ชนบุรีนะครับ
ชนบุรีถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเป็นพื้นที่เสี่ยง
ทีนี้พอกลับมาที่บ้านที่เคืองในอุบลราชธานีก็ต้องไปกักตัวตามระเบียบ
กลับมาเมื่อสามกันยายน จะต้องไปกักที่เถียงนา
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เจอศพสักร้อยเมตร
ทุกวันที่กักตัวเนี่ยภรรยาของนายนาราศักดิ์ก็คือนางกรยาเขาจะเป็นคนเอาข้าวเอาปลา
เอาข้าวเอาน้ำมาส่ง วันเกิดเหตุตำรวจคาดว่านางกัลยาก็คงจะขี่รถ
จะเอาอาหารมาให้สามีแล้วคงจะมีปากเสียงทะเลาะกัน
ซึ่งคงต้องทะเลาะแบบรุนแรงด้วยนะฮะจากนั้นนางกรยาน่าจะขี่รถจะกลับบ้าน
แต่นายนาราศักดิ์เนี่ยคงจะเดินตามมา หรืออาจจะวิ่งตามมา
แล้วใช้มีดเนี่ยแทงเข้าหน้าอกของภรรยาไปสองครั้ง
จนเขาล้มลงแน่นิ่งไป แล้วก็มีจักรยานยนต์คว่ำอยู่นะฮะ
ส่วนนายนาราศักดิ์ก็คงใช้มีดเล่มเดียวกันเนี่ยกรีดข้อมือตัวเอง
แล้วแทงเข้าท่าท้องกับเข้าหน้าอกของตัวเอง
จนเสียชีวิตอยู่พร้อมกันในที่เกิดเหตุ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจสพเคืองในก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม นี่เห็นไหมฮะเถียงนาตรงนี้นะครับ
จะมีที่พักอยู่เขาใช้เป็นที่กักตัวผู้เสี่ยงที่ออกมา
ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะฮะต้องมากักตัวโควิดตรงนี้
คือตำรวจก็ต้องไปดูให้สิ้นสงสัยแล้วครับว่ามันมีเรื่องของมือที่สามหรือเปล่า
ฆ่าอำพลางหรือเปล่ามีร่องรอยอะไรมากกว่านี้หรือไม่
หรือว่าจะเป็นสามีภรรยาที่ทำร้ายกันเองแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
มีชาวบ้านแถวนี้ที่เจอศพคนแรกนะครับก็คือนายหนูนานะอายุหกสิบสามแล้วนะครับ
นี่คุณลุงหนูนาเนี่ยเมื่อวานบอกมาเกี่ยวย่าให้วัว
ตอนนั้นเนี่ยลุงเหลือไปเห็นคนนอนอยู่กลางเถียงนานะแถวถนน
ทีแรกคิดว่าเออสงสัยคงเมาแล้วหลับ
พอเดินไปดูใกล้ใกล้มีมีดตกอยู่นะแล้วเป็นสองคนด้วยนะ
ไม่ใช่แค่คนเดียวที่เจอเนี่ยและทั้งคู่ไม่หายใจแล้วนะครับ
ก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งปกติเนี่ย
คุณลุงหนูนาบอกว่าจะอยู่ที่เถียงนาเป็นประจำแต่พอนายนาราศักดิ์เขากลับมา
เขาต้องกักตัวเถียงนาตรงนี้ก็เลยไม่มีใครมา
จากภรรยาของเขาก็คือนางกรยาที่เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย
จะคอยเอาข้าวเอาน้ำมาให้แล้วปากทางเข้าเนี่ยเขาจะมีป้ายเขียนติดเอาไว้
ห้ามบุคคลภายนอกเข้า ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยคือยังไงต้องเห็น นะฮะ ค่ะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกแม้จะไม่ได้เข้ามาตรงนี้แต่ว่าเขาจะอยู่แถวด้านหน้า
เพราะว่าหมู่บ้านอยู่แถวนี้คนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยต้องเห็น
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าไม่ใช่การถูกทำร้ายหรือว่ามีใครมาฆ่าแล้วก็ทิ้งศพไว้
คงจะทำร้ายกันเองแต่สาเหตุเป็นเพราะอะไรอันนี้ลุงก็ไม่ทราบ
ลุงหนูนาบอกว่าเท่าที่ได้ยินเขาพูดต่อกันมานะ
ชาวบ้านเขาบอกนะ สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาก็ระหองระแหงกันมาพักใหญ่แล้ว
ไม่รู้ว่ามีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
แค่ก็ได้ยินเขาบอกทั้งเมียนพวกเมียน
เขาเว้าจังแม่นบ่แม่น กับใครยังไงพอบอกได้ไหม มันบ่ฮู้
ส่วนกู้ภัยเคืองในห้าสิบเก้าที่มาที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ที่มาดูเรื่องของศพแล้วก็มาช่วยเหลือต่างเนี่ย
บอกว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าทั้งสองคนเสียชีวิตแล้ว
ถ้าจากสภาพศพคาดว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งวันนะฮะ
สภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้วส่งกลิ่นแล้ว
ข้อมูลจากญาติบอกว่านางกรยาออกจากบ้านเย็นวันที่สี่กันยายนนะฮะ
ก็ตรงกับข้อมูลที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ววันหนึ่งนะ

เพราะไปเจอศพเนี่ยคือห้ากันยายนตอนเย็น
สภาพศพมีแต่บาดแผลที่เกิดจากมีดนะฮะ

ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อย่างอื่น
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเหตุที่สามีฆ่าภรรยาแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับ
ขณะที่ภูมิกับการสพเคืองในพันตำรวจเอกสุรวิทย์โยนจอหอ
บอกว่าไม่มีหลักฐานอย่างอื่นในที่เกิดเหตุนะครับ
ที่จะเชื่อมโยงว่าเรื่องนี้มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ส่วนประเด็นเนี่ยตำรวจตั้งอยู่สองประเด็นนะ
คาดว่าฝ่ายสามีเนี่ยฆ่าภรรยาก่อนแล้วก็ฆ่าตัวตาย

หรือไม่ก็สองก็คือเรื่องของความแค้นส่วนตัว
เป็นแผ่นพื้นนาของของ ของ ผู้ตายนะครับแล้วก็ในซอยเข้ามานี่ก็ ไม่ค่อยมีที่จะคนที่จะพุ่นพ่านเข้ามานะครับก็จะมี แค่เป็นเจ้าของ นะครับที่จะเข้ามาผู้ชายเนี่ยก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับจังหวัด
บุรีแล้วก็ ผู้ตายผู้หญิงเนี่ย ก็ ก็อยู่ที่นี่นะครับเราก็กำลัง หาประเด็นในการขัดแย้งกันอยู่ครับ ก็ทางญาติทั้งสองฝั่งทั้งฝ่ายผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงไม่ติดใจเรื่องสาเหตุการตายนะฮะ ค่ะ